ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตหาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต

มีหนึ่งครอบครัวครับที่มาจากจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นครอบครัวของคุณพี่จ๋า
คุณพี่จ๋านี้เรียกได้ว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว

ใครจะคิดบ้างว่าบ้านหลังเล็ก

ในบ้านหลังนี้มีทั้งแม่เท่า

แล้วก็มีเด็กตาดำอีกหลายชีวิต
รอการช่วยเหลือจากผู้หญิงที่ชื่อว่าจ๋า
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ตอนนั้นแม่หนูน็อกหนูทั้งร้องไห้ทั้งตกใจ
ไม่อยากให้แม่หนูจากไป
ตัวพี่เองเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ
แล้วหมอก็บอกว่าโรคนี้มันมีโอกาสนะ
มีโอกาสจะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา
ยกมือบอกเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยให้ไปคุ้มครองเขาให้ไปปกปักรักษาลูก แล้วก็ให้ลูกให้เราอย่างร่างไปปัดเป่าให้
กิน ก็ต้องตำพริกถ้วยเดียวนะคะ แล้วก็มาล้อมวงกินกันนะ
เด็กด้วยแม่ด้วยเราด้วยมัน คือตอนนั้นกินกันไปแบบกินไป
กินข้าวไปร้องไห้ไปนะ แต่ลูกหลานก็ไม่เคยบ่น
ก็ไม่เคยบ่นแต่เรานะเราก็ร้องไห้เพราะเราสงสารครอบครัว
สงสารแม่สงสารลูกและสงสารหลาน
ชื่อไส้ใจนุ่สุวรรณค่ะ ปัจจุบันอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ทำมาหากินตอนนี้ก็รับจ้างตัดใบมะกรูดแล้วเก็บลูกมะกรูดค่ะ
มีรายได้อยู่วันประมาณสองร้อยสองร้อยห้าสิบแต่ว่าคนในครอบครัวมันเยอะ
มันไม่พอค่ะไม่พอค่าใช้จ่าย
แล้วก็พี่ต้อมแฟนพี่ก็ทำงานหนักไม่ค่อยได้
พอหลังคอมเป็นกระดูกทับเส้น
ตอนผมอายุยี่สิบแปดผมก็ได้ไปบวชแล้วได้ไปพบกับหลวงตาทองสุข
ซึ่งเป็นพ่อของพี่จ๋าคุยไปคุยมาท่านก็เลยบอกว่าฝากฝังดูแลลูกสาวคนนี้ด้วย
ประมาณสักสองปี ก็มีโอกาสได้สึก เพราะว่า พ่อผมได้เสียชีวิตลง

คุยกันแล้วก็ตกลงปรงใจอยู่ด้วยกัน
ไขมันความดันเบาว่านค่ะ

ตอนนี้เหลือห้าคนก็มีเบียร์
มีเบียร์แล้วก็มีเฟิร์น

แล้วเฟิร์นตอนนี้ก็ด้วนมีครอบครัว

แฟนก็ทิ้งแฟนก็ไม่รับ

ก็เลิกกันไปตั้งแต่ท้องได้สองเดือน

ความรู้สึกตอนนี้ก็เสียใจค่ะ
ถึงหนูจะออกมาไม่มีพ่อ
แต่แม่ก็จะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่หนูเอง

เพราะไม่มีกินก็คิดว่าจะทำยังไงดี
ก็เลยชวนแฟนชวนลูก
ไปเก็บขยะพวกขวดพลาสติก

ก็พอได้มาซื้อข้าวกินกันในครอบครัวค่ะ
บางทีหนูก็ออกไปเก็บขยะ

เพื่อนก็ขับรถผ่านมาเห็น
พอหนูไปโรงเรียนเพื่อนก็ล้อ

ช่วงที่ว่าพี่ไปตัดใบมะกรูดที่

เราก็คิดว่าเราจะตายไหมจะตายไหม

จะทำยังไง เราห่วงมัน
นี่มันเป็นหัวหน้าครอบครัวใช่ไหม ทำไม
นี่มันก็แย่เหมือนกัน อายายชีวิตเดียวลูกได้ไหมล่ะ ชีวิตเดียวตายแล้วมันเราแก่แล้วบ้านนี้
แล้วนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตนะครับของครอบครัวของพี่จ๋า
ครอบครัวหนึ่งซึ่งยากจนและเป็นครอบครัวที่ใหญ่มาก
เราจะเห็นแล้วนะครับว่าวิกฤตที่เกิดกับครอบครัวของเขานั้น
มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินเพราะภายในบ้านนั้นมีกันหลายชีวิตนะครับ
โดยที่มีเสาหลักเพียงคนเดียวที่หาเลี้ยงแล้วก็เพื่อปากท้องของคนอีกหลายชีวิต
เรามาพูดคุยกับครอบครัวของพี่จ๋าที่ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ครับ
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะครับมีใครเป็นใครกันบ้างครับให้พี่จ๋าช่วยแนะนำก็ได้ครับ

คุณแม่ค่ะ แล้วก็นี่แฟนพี่ค่ะ
นี่คือพี่ต้อม แล้วก็ตัวพี่จ๋า
แล้วก็นี่พี่โม่ค่ะ ค่ะพี่สาวค่ะ พี่โม่
แล้วก็นี่เฟิร์นค่ะ ลูกสาว แล้วก็นู่นน้องบัวค่ะ ลูกสาว
แล้วก็นี่ข้าวเจ้าลูกคนเล็กแล้วก็นี่อันนี้เลสค่ะ
น้องแกนและน้องการ์ดค่ะก็น้ำชาแล้วก็จีนแล้วก็อังเปานี่คือเล่นค่ะ
ในบ้านหลังนี้ครับทั้งหมดเลยกี่ชีวิตครับพี่จ๋า

จ๋าเป็นคนเดียวที่หาเลี้ยงครอบครัวด้วยการมีอาชีพที่เก็บใบมะกรูดเก็บลูกมะกรูด

ก็เป็นอาชีพที่มีรายได้ที่ไม่แน่นอนถูกไหม
บางวันได้น้อยก็ได้น้อยถ้าได้มากก็ถึงจะได้มากค่ะ
ก็คือไม่ได้เก็บแต่แค่ในระแวกบ้านของเรา
ไปทั่วค่ะ ต่างจังหวัดก็ออกค่ะ
คือไปพี่เจ้าพาไปที่เนี่ยก็คือไปไป จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปทั่วค่ะ
ไปไกลที่สุดนี่จากกาญจนบุรีนี่ไปจังหวัดไหนครับ
ก็ชัยนาธค่ะ อ่างทอง สิงห์บุรี นครสวรรค์ก็ไปค่ะ
แต่มันก็ไม่พอมาจุนเจือในครอบครัวอยู่ดี
ที่เราดูในภาพชีวิตเห็นพี่จ๋าล้มด้วยกันทั้งสองครั้งสองคราว

เขาบอกว่าเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะให้รีบรักษา
เคยไปนอนรักษา แล้วกลับมาบ้านบ้านไม่มีอะไรกิน ค่ะ ค่ะ
ตัวพี่ไปนอนโรงพยาบาล ก็คือคนนี้ก็ไปเฝ้า คนนี้ก็ไปเฝ้า
ก็คือไม่มีรายได้เข้าครอบครัวเลยนะคะ
พอกลับมาจากโรงพยาบาลก็ไม่มีอะไรกิน
จริงแล้วก็คือพี่ต้อมเป็นคนพิการมา เกิดจากสาเหตุอะไรอะครับ อ่า
ครั้งหนึ่งเคยต้นสมัยเด็กอายุสิบสี่ มีเด็กอยู่คนหนึ่งเขาเอามาฝากไว้ให้ผมเลี้ยง
ผมก็นอนคว่ำดูทีวีอยู่ แล้วเด็กคนนั้นก็วิ่งเล่น

อยู่มาก็กระโดดเอาส้นเท้ากระแทกสันหลัง
ก็ตั้งแต่วันนั้นมาก็ปวดปวดหลังตอนนี้
แล้วอยู่มาก็ มันก็ค่อยงอลงมา
ขออนุญาตพี่ต้อมขอดูสักนิดได้ไหมครับ
แล้วมันก็จะเริ่มงอไปเรื่อยอย่างนี้เหรอฮะ?

เคยไป ไปปรึกษาแต่หมอบอกว่า ห้าสิบห้าสิบมีโอกาสเดินไม่ได้
ผมก็เลยตัดสินใจไม่ผ่า
เอาละค่ะเดี๋ยวมาอีกหนึ่งท่านที่อยากจะคุยด้วยนะครับ
แม่จ๋าชีวิตในบ้านปลายเนี่ยหนูถามจริงเลยนะ

ไม่ลำบากหรอกค่ะลูกให้ลูกเราสบายอย่างเดียวเรายังไง
ช่างมัน ฉันอยู่ฉันก็เลี้ยงหลานไม่ไหว
เกเล ใช่ไหมล่ะ
เออพอได้ตังค์ให้ลูกแล้วจ้า
แล้วก็พอลูกให้มันได้เลี้ยงลูกมันต่อไป
ฉันน่ะแก่แล้วตายชีวิตเดียวฉันไม่ได้หรอก

ห่วงมันจากเรื่องไข้โรคมันนี่แหละ

ก็คือน้องเฟิร์นมีเด็กในท้องอยู่ด้วย

ก็คือท้องก่อนแต่งนั่นเอง

ก็รู้สึกสับสนค่ะ
กลัวแม่จะว่ากลัวไปหมดทุกอย่าง
แล้วตัดสินใจอยู่นานไหมถึงจะบอกกับแม่
บอกแม่ท้องได้ประมาณสองเดือนเนี่ยค่ะ
ก็ไปบอกแม่ว่าแม่หนูท้อง
แล้วแม่ด่าดุตีหนูไหมลูก
ไม่ไม่ไม่ตีค่ะเขาก็

มีมากกว่านี้ห้าหกคนกูยังเลี้ยงได้เลย
อีกเพิ่มไหมคนหนึ่งจะเป็นอะไรไปอะ

รู้สึกผิดผิดมากค่ะ

ยังไม่เคยค่ะ

ขอโทษแม่ที่หนูทำกับแม่ทุกเรื่อง

อีกหนึ่งชีวิตที่ต้องต้องคุยกันเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะเห็นไปเก็บขยะกันด้วยกับ คุณพ่อต้อม น้องบัว หนูเป็น น้องพี่เฟิร์น เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ลูก คนที่ห้า หนูช่วยอะไรคุณแม่บ้างวันๆเนี่ย ทำไมคะ ค่ะ คนที่ห้าค่ะ ก็ ไปเก็บขยะไปตัดใบมะกรูดแล้วก็ไปเก็บลูกมะกรูดค่ะ
บอกว่าตอนที่ไปเก็บขยะเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามีเพื่อนผ่านมาเห็น หนูจะต้องวิ่งหลบ เพราะอะไรลูก ก็รู้สึก อายเพื่อนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนมันเคยล้อเหรอลูก เคยค่ะ ไปโรงเรียนเพื่อนมันล้อว่าไงบ้าง บอกว่า ไปเก็บขยะมาเหรอได้กี่บาท
ชีวิตของคนเรานะลูกบางทีแล้วมันเลือกเกิดไม่ได้
พ่อแม่ทุกคนเนี่ยไม่มีใครหรอกลูกที่อยากจะให้ลูกลำบาก
แม้กระทั่งตัวของพ่อแม่เองก็อยากสบายก็อยากเห็นลูกสบาย
อาชีพเก็บขยะเนี่ยมันเป็นอาชีพที่สุจริต
ถ้าเป็นพี่เอพี่เอจะยืดอกแล้วก็ยิ้ม
ก็ฉันมีแบบนี้บ้านฉันยากจน
ฉันยังได้ช่วยพ่อช่วยแม่เก็บขยะ

ไม่ต้องไปอายเห็นบอกว่าบัวนั้นมีความฝันอยู่ด้วย

กี่ขวบแล้วครับ เก้าขวบเรียนปอะไรครับ หนูชื่ออะไรลูก และหนูปีนี้กี่ขวบแล้วลูก เจ็ดขวบ เก้าขวบครับ ปสามครับ แกค่ะ เจ็ดค่ะ
นี่คือน้องแกรนหนูชื่ออะไรลูกสุดหล่อ

นี่ อันนี้นะฮะไม่ใช่มักกะลีผลนะครับ
นี่สิลูกหนูชื่ออะไรครับ

เปล่า อังเปล่าน่ารักจังเลยดูลูกโถ

ขวบกับเก้าเดือนนี่หนูชื่ออะไรครับ

ตรุษจีน ทำไมชื่อตรุษ
จีนล่ะลูกเขาเกิดวันตุดจีนเหรอ?

นั่นแน่น้องตุ๊จีน
ไหนคนไหนชื่อน้ำชาลูก
น้ำชาปีนี้กี่ขวบแล้วลูก
น้ำชาเป็นเด็กดีนะลูกนะเป็นเด็กดีนะลูกนะทุกคนนะ
อย่าดื้อนะลูกเพราะว่า แม่จ๋าเหนื่อยมากนะลูก
ทุกวันนี้นะครับคนในครอบครัวเขาเหนื่อยกันมากนะ
สมมุติว่าพี่จ๋ามีเงินทุนสักก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับ

ไปทำลงทุนค่ายไก่มุ่นค่ะ

แต่เราไม่มีทุนเขาให้สูตรฟรี
ตอนนี้เขาบริจาคทั่งมาให้ต้องลูก

อยากจะได้ทุนก้อนนี้เพื่อไปทำไก่หมุนขาย
คือเพื่อจะได้เป็นหลักประกันให้ครอบครัว

ทำไมไม่คิดว่าจะต้องเอาเงินนี้ไปรักษาตัวเองให้หายก่อนล่ะ

ครอบครัวต่อไปในวันข้างหน้าได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ
ที่พบกับปัญหาวิกฤตอย่างหนักนะครับ

ซึ่งเป็นเสาหลักของบ้านก็ว่าได้
แต่เสาหลักเสานี้พร้อมที่จะล้มตลอดเวลา
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะจากคนในครอบครัวไป

ตัวพี่จ๋าเองก็ห่วงคนในครอบครัว

เพื่อที่จะดูแลเลี้ยงดูตัวเองกันได้นะครับ
ส่วนคนในครอบครัวก็ห่วงพี่จ๋า

ไม่อยากให้พี่จ๋าจากพวกเขาไปนะครับ

กับเงินทุนในการต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ
ขอให้ครอบครัวนี้พ้นจากวิกฤตในช่วงหน้าเกมต่อชีวิต
เพราะฉะนั้นคำถามของข้อนี้คือสิ่งนี้ครับ

ใบมะกรูดถุงไหน
หนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
ครับ